คุณค่ะไปต่อกันที่เรื่องความเชื่อกันบ้างดีกว่า
ความชงเนี่ยคุณตั้งแต่ต้นปีมา

ดิฉันไม่นั่งใกล้ที่วางน้ำแข็งเด็ดขาด

ปีชงคือแบบว่าดวงไม่สมพงษ์กับปีนี้
ไม่ดิฉันดวงดีตลอด บางคนก็ชงร้อย
บางคนก็ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่หนุ่มคนนี้นะคะ คุณเติ้ลธนพลชงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะก็เบาๆนะคะ ก็เลยพาเพื่อนเนี่ยไปร่วมทำบุญกัน โดยหนึ่งในเพื่อนของเขา
ก็คือคุณไตรไตรธนิตค่ะอดีตหวานใจนักแสดงสาวเซ็กซี่
คุณใหม่สุคนธวานั่นเองค่ะทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปที่นี่เลยวัดเล่งเน่ยี่สอง
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ
เพื่อไปทำบุญแก้ปีชงค่ะ
โดยหลังจากการทำบุญฝากดวงแก้ปีชงไหว้เจ้าแล้วก็เลี้ยงพระเรียบร้อยนะคะ
หนุ่มเติ้ลแล้วก็พร้อมเพื่อนก็เผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกดีใจ
แล้วก็สบายใจขึ้นมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมทำบุญกัน
ซึ่งเป็นพิธีใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้บุญกุศลที่ทำวันนี้เนี่ย
กลับไปหาแฟนละครทุกคนด้วยค่ะ
ก็นี่แหละเรื่องของปีชงก็เป็นความเชื่อส่วนของบุคคลจริงนะคะ
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าใครเชื่อไว้อะไรที่สบายใจก็ทำไปนะคะ
คิดบวกเอาไว้เนาะคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะดีมันจะดี
จะได้เสริมบารมีให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ